อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
มีการแชร์คลิปกันก็คือเป็นคลิปที่มีคุณครูคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตบหัวนักเรียนชาย

ในพื้นที่จังหวัดเลยนั้นก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่า
คนในคลิปนั้นคือตัวเองจริงและที่ทำไปเนื่องจากว่าจับได้
ว่านักเรียนนั้นมั่วสุมยาเสพติดครับ
คลิปภาพขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าอาคารข้างโรงเรียน
จนมีการแชร์และก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมอย่างกว้างขวาง
หลังเกิดเหตุผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุง
รับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับแจ้งว่ามีเด็กนักเรียนมั่วสุมยาเสพติด
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตรวจสอบ
กระทั่งไปถึงร้านอาหารหน้าโรงเรียน
ก็พบนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองของโรงเรียนพร้อมกับเพื่อน
จึงตรวจค้นตามร่างกายก็พบบุหรี่หนึ่งมวลอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ทำให้บันดาลโทษะทำร้ายร่างกายนักเรียน
ก่อนจะนำตัวไปพูดคุยนะครับและตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง
ขณะนี้ประสานไปยังผู้ปกครองเด็กให้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับบอกว่านักเรียนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด

เคยถูกให้ออกจากโรงเรียนมาแล้วครั้งหนึ่ง

แต่พฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ

เปรียบเสมือนกับผู้ปกครองอีกคนหนึ่ง
มีหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีมีอนาคต

เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ